มีเหตุการณ์ อันนี้มีคนประกอบ นี่ฮะ แม่จับกูทำไม
ขายของแต่ผมไม่ให้เข้า

เขาจะกระจอบหรือว่ายังไง

ก็อย่ากลวกกับมีเหตุการณ์
ขอจับผมไม่ให้เข้า
สวัสดีครับทุกคน
อย่าไปเสียเวลากับพวกขี้ข้าวเฝ้าหมาพ่อ เออนี่

อย่าด่าผัวกูนะอย่าด่าผัวกูนะกูบอกกันนะ นี้ขายของแต่ผมไม่ให้เข้า
มีรถ แล้วผมไม่ให้เข้า
กูดีๆก็ได้ เออกูบอกไม่ เป็นไร เออกู ไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ ถ่ายรูปอะไรพวกมึง นี่ไง ใครถ่าย รูปอะทำกูไหมอ้าวแล้วมึงด่ากูไหม กูแค่อยากเข้ามาขาย ของมึงไม่ สมควรมึง ไม่สมควร อืม เนี่ย เนี่ยเนี่ย ด่าอะไร

นะพี่นี่น่ะตัวละ ตัวอย่าดีแต่ปาก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าดีแต่ปากเป็นผู้ชายเหมือนกัน
อกเข้าใจว่ากระจอกหรือเปล่าไอ้กระจอก
ถ่ายถ่ายแล้วนะ

ผมนะบ้างจะอยากกลับช้อนี่

ไม่ใช่ไม่อยากเข้ามาหรอก

ยามเขาใจเขาว่าเป็นยาม

เขาใจว่ากระจอกหรือไม่กระจอก

ทางนี้ก็มีทางไม่แปลง
คุณอันทนั่นเจอก็มันมาให้รู้สึกผู้ที่ไม่รู้
มันแปลงไปซับต้น
ก็แบบนั้น
สืบเนื่องมาจากว่า จริงๆในในอุทยานกา
อยู่ประจำนะครับในครั้งนี้เนี่ยเป็นการใช้งาน
โดยทางคณะกรรมการจัดงานเขาก็มาดำเนินการจัดทั้งหมด
ขอใช้พื้นที่จากเรานะครับ
แต่ในส่วนการที่จะเข้ามา ทำธุรกรรมอะไรข้างในนี้
มาขายของนะครับก็ต้อง ก็ต้องแจ้งให้ทางเราทราบไปด้วย
ปกติเราจะไม่ได้จัด ให้เวลาจะมี มีงานต่าง
ก็ต้องแล้วแต่ทางฝ่ายจัดนะครับที่จะนำมาอย่างครั้งนี้นะครับ
แต่ในส่วนของทางอุทยานเองนโยบายเราเราจะ เราจะมีตลาดอยู่แล้ว
ของเราอีกต่างหากแต่ใครจะมาทำข้างในนี้นะครับ
โดยเฉพาะยิ่งถ้านอกเวลาราชการยิ่งต้องต้องแจ้ง นะครับ

อุทยานเราอำนวยความสะดวกให้ นะครับต้องขออนุญาตก่อน นะครับต้องขออนุญาตต้องขออนุญาตก่อน

ครับนะครับเรายินดีสนับสนุนอยู่แล้วเรื่องอาชีพนะครับ

เพียงว่าเจ้าหน้าที่ไปตักเตือน ครับ
ทราบว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตักเตือนนะครับ
ตามที่ที่ทราบกันนะครับ